เราจะเอาใจคุณหนุ่มกันบ้างดีกว่า

คุณผู้ชายและพี่สาวทั้งบ้านค่ะตั้งตารอเลย
เพราะว่างานนี้คนสวยเพียบคนดังเพียบ
ที่สำคัญพีดีจังหวัดนครสวรรค์
บอกเลยว่าเป็นคนใกล้ตัวเรามาก

ไปติดตามกับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐกันเลยจ้า
Hi Hi สวัสดีครับแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกคนนะฮะ
บอกเลยว่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่น้องๆนางงาม
ผู้เข้าประกวดที่แบบว่าน่าสนใจ

ไทยรัฐทีวีรู้จักกันดีคุ้นหน้าแน่นอน
พี่ก๊อฟทัศนัยโคตรทองสวัสดีจ้า สวัสดีครับ

อ้าวมันต้องเล่นใหญ่กันหน่อย

วันนี้ไม่ได้มาในฐานะผู้ประกาศไทยรัฐทีวี

ยี่สิบสี่ ครับ ที่สุดนะ
แล้ววันนี้ชุดที่กอล์ฟคือแบบเนี่ย
อยากถามคอนเซ็ปต์หน่อยมันอะไรยังไงพี่

เจอพีดีคนคนคุ้นเคยแบบนี้ได้ไหมบุกกองได้ไหม

งั้นถามพี่ก๊อฟหน่อยว่าทำไมเป็นมายังไงทำไมถึงแบบว่าอยากทำ
หลายคนไม่รู้นะว่าผมเป็นคนนครสวรรค์นะ

ผมก็เลยแบบว่าเออพอมีไอเดียอยากอยากเริ่มทำอะไรที่มันแบบว่า
นอกเหนือจากการแบบอ่านข่าว ก็เลยอยากทำมิสแกรนด์แล้วแบบ
เฮ้ยก็ก็เราเป็นคนนครสวรรค์ก็เลยทำมิสแกรนด์นครสวรรค์

แต่มันสนุกนะมันสนุกนะเนี่ยดูสิ
และนี่คือลูกๆของ พี่กอล์ฟ ดูสิอ่า
ว่าที่มิสแกรนด์นครสวรรค์ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
พี่ขอเลือกสามคน เกมนี้พี่จะบอกว่าถ้าพี่สั่งให้ แล้วหนูก็
เดี๋ยวพี่จะถ้าพี่สั่งให้ใช่ไหมพี่สั่งให้อะไรหนูทำตามนั้น
หนูร้องเต้นแต่หนูมามิสแกรนด์นครสวรรค์หนูต้องร้องเต้นขายของได้อยู่แล้ว
พี่เชื่อ โอเคไหม อ่าสามสอง
พี่สั่งให้น้องจันเจ้าขายของ

พี่สั่งขอให้น้อง

น เต้นค่ะ ได้

ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะฮะ

เมื่อกี้เราอยู่กับรุ่นน้องไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาเจอตัวแม่ตัวมัมนะฮะ
รุ่นพี่มิสแกรนด์ปี สองพันยี่สิบสาม กันบ้าง สวัสดีจ้า

แป๊บเดียวเองเนาะแป๊บเดียวจากผู้เข้าประกวดเป็นกรรมการแล้วว่าตื่น เต้นไหม มันรู้สึก
เร็วมากเร็ว เกินจนแบบฮะวันนี้ฉันต้องมานั่งแบบ เออ
ตัดสิน แล้ว เ ออ อ่า คอมเมนต์คน อื่นแล้ว เหรอ มามอบรางวัลให้คน อื่นแล้วเหรอ
เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาครึ่งปีเองมั้งใช่
ก่อนอื่นจะไปตัดสินเขา พี่ต้องลองเชิงคณะกรรมการก่อน
เราเป็นแบบว่าสื่อมวลชนเราต้องขอเทสนิดนึง
ว่าแต่ละคนแบบว่า skill อะไร มีนาฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอเต้นเก่ง
ฉันอยากดวลอะไรอย่างเงี้ยกับเธอมากเลยอะมันจะได้หรือเปล่า

เซ็กซี่จริงเลยอ่ะ
Me deja you. Oh, deja you. เซ็กซี่จังเลยอะ ไม่ได้ดูไผ่หลิวเลย

ถึงแม้ว่าปีนี้จะหา T-Pop แต่พี่ก็อยากฟังทุ่งลุยลาย

ทุ่งลุยลายได้แต่จริงๆอะ main dance สามเลยนะคะ
มี main dance แล้วเพลงสนุกขนาดนี้ไม่เต้นได้ไงถูกไหมแม่เออ
แล้วข้างหน้าเต้นไหม มันร้อง เต้น

จากอีสานบ้านนาค่ะ โอเคหนึ่งสอง

จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง

กลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์
ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร
อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง
อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง
ตอนนางนอนร้องเพลง โอ้ต้องบอก
ว่ากองประกวดมิสแกรนด์นครสวรรค์วันนี้สนุกแน่นอน
ในรอบออดิชั่นนะฮะ ขอบคุณน้องๆทั้ง สี่ คนด้วยนะฮะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้พีดีพี่กอล์ฟทัศนัยโค้ดทองของเราด้วยนะครับ

บ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่านางงามม่วนแค่ไหน

และนี่ก็คือมิสแกรนด์นครสวรรค์
โดยพี่ทัศนัยโคตรทองผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเรานั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้เขาได้จัดงานแถลงข่าวเรียบร้อยแล้ว
มีนางงามรุ่นพี่มาร่วมงานเยอะแยะมากมายเลย

ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณทัศนัยโค้ดทองกันด้วยนะคะ
ในเวทีมิสแกรนด์นะจ๊ะ
มังกรทองจะไปครองใจแก
เออสุดยอดเลยนะคะ